กรณีที่สุนัขจรจัด
รุมกัดหนูน้อยที่เป็นเด็กหญิงอายุแค่หนึ่งขวบสามเดือนนะฮะ
จนบาดเจ็บสาหัสบาดแผลตามร่างกายเนี่ย๑๑๗แห่งนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้ทางผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะ
ว่าจะเอายังไงกับสุนัขจรจัดแถวนี้มันเยอะเหลือเกินนะครับ
ตกลงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเข้าดำเนินการนะฮะ

นี่เป็นภาพของเด็กหญิงวัย๑ขวบสองเดือนนะฮะ

ถูกฝูงสุนัขจรจัดหลายสิบตัวรุมกัดจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน

อยู่ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด
เป็นบ้านของน้องที่อยู่ใกล้กับฟาร์มหมู
แล้วแถวฟาร์มหมูมีฝูงสุนัขจรจัดอยู่นับร้อยตัวนะครับ

ซึ่งชาวบ้านบอกว่ามันไม่ไปไหน
เพราะว่าข้าวปลาอุดมสมบูรณ์
มีคนมาให้อาหารอยู่ตลอดเวลานะครับ
น้องเล่นอยู่นะฮะแม่ทำกับข้าวอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วก็ถูกสุนัขมารุมกัดเลยนะครับ
มันมีอยู่สองกลุ่มสองฝูง
แล้วน้องเนี่ยที่มาเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่ระหว่างสองฝูงนี้เลย
ใช่มันจะมีฝูงหนึ่งเป็นฝูงที่อยู่ในป่า

เนี่ยพ่อบอกเคยแจ้งไปแล้ว
บอกให้เจ้าหน้าที่ให้ทางเทศบาลมาจัดการให้หน่อย
ก็ยังไม่มีใครมาจัดการแล้วลูกสาวตัวเองก็โดนกัด
ตอนที่ถูกรุมกัดเนี่ยแม่ได้ยินเสียงร้อง

แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นมีคนงานในฟาร์มหมูได้ยินเสียง

แล้วก็พาน้องส่งโรงพยาบาลนะครับ

ถูกกัดเป็นแผลชะกันหลายแห่ง
ทั้งที่ศีรษะใบหน้าที่ก้นที่ขาที่แขน
รวมแล้ว๑๑๗แผลนะฮะ
ตอนนี้แพทย์ก็ให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อทุกแปดชั่วโมง
พ่อบอกว่ายาฆ่าเชื้อในเข็มละหนึ่งพันบาท
ก็ต้องควักเงินจ่ายเองเพราะว่า
มันอยู่นอกเหนือจากบัญชียาของบัตรสามสิบบาท
ก็เลยขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยหน่อยนะครับ
วันนี้ครับหลังจากที่มีการหารือกันระหว่าง
เทศบาลตำบลเชิงดอยกับเทศบาลตำบลลวงเหนือ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นรอยต่อระหว่างสองตำบล
เพื่อหาแนวทางว่าจะเอายังไงดี
กับสุนัขจรจัดร้อยกว่าตัวที่อยู่แถวนี้
นายอัธชากัมปนาศแสนยากร

ก็มาติดตามการหารือในวันนี้ด้วย
สรุปแล้วที่ประชุมมีมติแบบนี้นะครับว่า
วันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า
จะให้กรมประสุทธิ์อำเภอดอยสะเก็ด
ที่เป็นองค์กรพิทักษัตริย์ประจำอำเภอดอยสะเก็ด
เข้าพื้นที่ในการจับสุนัขจรจัดเหล่านี้
จะใช้วิธีผสมยาสลบลงไปในอาหาร
แล้วก็เอาไปวางในจุดที่ชาวบ้าน
ชอบเอาข้าวมาให้สุนัขจรจัดกิน
เพราะว่าถ้าจะใช้วิธียิงยาสลบมันยาก
เพราะว่าสุนัขจรจัดแถวนี้เนี่ย

หากมีการยิงเข้าไปมันก็วิ่งหนี

ฮือกันไปได้ทิ้งตัวสองตัว
เพราะฉะนั้นใช้วิธีผสมยาลงในอาหาร

เป้าหมายแรกจะเอาที่สุนัขตัวที่มีนิสัยดุร้าย
แล้วก็เป็นหัวโจกของกลุ่มก่อน
เพื่อเอาออกนอกพื้นที่ให้ได้ก่อน
จะได้ไม่มีปัญหาเวลาไปเอาตัวอื่นนะ
เรื่องต้นจะได้ป้องกันไม่ให้ไปกัดใครอีกด้วย
ตัวที่ ดุร้ายนะครับ
ตัวที่ดุร้ายอย่างตัวที่คุณพ่อหรือว่าใครจำได้เนี่ย
ว่าเป็นคนที่รุมกัดน้องนะครับ
แล้วก็ตัวที่เป็นจ่าฝูงนะครับ
เราจะนำตัวพวกนี้ย้ายออกนอกพื้นที่ก่อน
ตรงนี้คือปัญหาเหลือรังที่คือหนึ่งเลยมาจาก
ทั้งชาวบ้านรอบเขื่อนนะครับ
แล้วก็ของคนนอกพื้นที่ด้วยนะครับ

พอรู้ว่ามันเป็นจุดที่แบบ
เขาเรียกอะไรครับเอามาทิ้งเนี่ยครับก็จะพากันมาอย่างเงี้ยครับ วันนี้คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรโพทองเจริญหมู่สองใกล้ทางเข้าเขื่อนแม่กวงระหว่างทาง
ก็มีจานข้าวกับน้ำวางไว้ให้สุนัขจรจัดกินด้วยแต่ว่าสุนัขที่เห็นเนี่ยวันนี้เจอไม่กี่ตัวนะครับ
มณีพ่อของหนูน้อยที่ถูกสุนัขจรจัดรุม
กัดบอกว่าสุนัขจรจัดแถวบ้านเนี่ยมีหลายร้อยตัวแต่สุนัขจรจัดส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่
แล้วมันจะมีตัวเมียอยู่เป็นตัวตัวล่อ

ดี ก็เลยวิ่งมากัดเด็กก่อนเพราะเด็กมันอยู่ระหว่างกลางไง
มีคนน้องที่มาช่วยเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นว่าหมาตัวเนี้ย
ที่กำลังกัดขย่ำอยู่เนี่ยคือตัวนี้ชี้ให้ผมดูเลย
ผมก็จำไว้สามตัวเนี่ยนะ แล้วก็เมื่อให้ประตูสัตว์เข้ามาดูแล้ว
แล้วเขาก็ถ่ายรูปไปแล้วแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะมาจัดการจับไอ้สามตัวนั้นก่อน
แต่ผมว่าไม่ต้องจับสามตัวก็จับได้ก็จับไปเลยเพราะว่าไม่ใช่อะไร
เวลาตรวจเชื้อหมาระยะสามสิบตัวเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเลยที่มันกัดบ้าง
เขี้ยวบ้างอะไรบ้างมันต้องเอาไปตรวจให้หมด อืมนั่นไง
คุณพ่อบอกว่าร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วนะเรื่องนี้ค่ะเรื่องหมาจรจัดเนี่ยค่ะ
อย่างน้อยห้าครั้งแล้วว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดระเบียบ
เรื่องของสุนัขจรจัดในพื้นที่หน่อยเพราะคิดไว้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ
สุนัขจรจัดเหล่านี้ต้องไปกัดใครสักคนในระแวกแต่สุดท้ายก็เป็นลูกสาวของคุณพ่อเองเนี่ยค่ะ
ไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการปัญหาให้แบบจริงจังเลยคุณพ่อยอมรับว่าบางครั้ง
ุดหงิดจนอยากจะฆ่าสุนัขจรจัดทิ้งแต่ก็ทำไม่ได้เพราะมีเรื่องของกฎหมาย
พรบคุ้มครองสัตว์อยู่ส่วนอาการของลูกสาวของคุณพ่อตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
เริ่มพูดคุยแล้วก็ยิ้มแย้มได้บ้างตอนกลางคืนยังมีภาวะอยู่หน่อยค่ะ
คุณหมอยังไม่ให้กลับบ้านเพราะว่าอยากจะดูอาการให้แน่ชัดว่าไม่มีเชื้อพิษสุนัขบ้าค่ะ
มีแก้มนะครับเข้าลึกหัว แล้วก็มีรอยขย่ำตามหัวเนี่ยประมาณสักสามสิบจุด
นะที่ผมนับได้นะประมาณสามสิบจุดแต่มีแผลใหญ่ที่ไปเปิดประมาณสักสองนิ้วเนี่ย
ก็อยู่ประมาณแผลเดียวที่หัวนะที่แก้มนิดหนึ่งแล้วก็มีที่ก้น มีที่หลัง
ตามตัวมีไหมครับตามตัวนี่เป็นรอยเขี้ยวแบบ ขย่ำขย่ำขย่ำขย่ำ
คือช้ำทั้งตัวครับคือตอนนี้คือไม่ได้กังวลอะไร
คือกังวลเรื่อง โรค ของหมาอย่างเดียวอ๋อผมร้องเรียนมาเป็น
เป็นเกือบจะสิบครั้งแล้วนะครับทั้งหน่วยงานเทศบาล ทั้งอำเภอ นะครับ
ก็ร้องเรียนมาแต่ก็ว่างนะครับว่างเปล่า
กลางคืนนี่ผมแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ ตีสองตีสามมันก็เห่ามันก็หอนทุกวัน
ก็ทำอะไรไม่ได้ จะฆ่าทิ้งก็ไม่ได้จะยิงทิ้งก็ไม่ได้
มันก็ติดปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ อืมทีนี้ก็ต้องมาดูแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทางเทศบาลบอกว่าไม่สามารถดำเนินการกับสุนัขจรจัดได้
เพราะว่ามีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่ ผู้ที่จะดำเนินการได้ต้องเป็นปศุสัตว์อำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนการคุมกำเนิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ทางเทศบาลมีหน้าที่แค่คอยส่งรถกู้ภัยเอาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
ประสุทธิ์อำเภอก็บอกว่าเรื่องนี้กำลังดำเนินการอยู่
รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาแล้วจะมีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหา
คือตอนแรกเนี่ยคือโยนกันไปโยนกันมาไง
ว่าไม่รู้จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนยังไงดีล่าสุดวันนี้นะคะ
ในอำเภอดอยสะเก็ดในอำเภออัธชากัมปนาศแสนยากร
บอกว่าปัญหานี้เนี่ยเรื่องของสุนัขจรจัด
ในพื้นที่ทางเข้าเขื่อนแม่กวงทางหน่วยงานราชการเขารับรู้ปัญหาทั้งหมดมานานมากแล้วค่ะ
พยายามจัดการมาโดยตลอดแต่มันจัดการได้ไม่หมด
ก่อนหน้านี้เคยคุมกำเนิดทำหมันสุนัขจรจัดไปจำนวนนึง
แต่ก็มีสุนัขเพศเมียตั้งท้องออกลูกมาอีกเป็นปัญหาวนอยู่แบบนี้
ปัญหานี้ก็รู้มาตลอดนะคะว่าชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อน
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ชอบนำสุนัขที่เลี้ยงไม่ไหวหรือไม่อยากเลี้ยงมาปล่อย
กลายเป็นปัญหาว่าพื้นที่ตรงนี้สุนัขจรจัดเต็มไปหมดเป็นร้อยตัวค่ะ
ครับ ก็ การช่วยเหลือดูแลค่ารักษาพยาบาลของเด็กน้อยวัยหนึ่งขวบเนี่ยนะฮะ
ทางในอำเภอยืนยันว่าหากมีการเก็บค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติม
หน่วยงานราชการจะรับผิดชอบให้ทั้งหมด
โดยที่พ่อและแม่ของเด็กไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใด
แต่ว่าทางดรสาธิตปรัชญาอริยกุลเลขาธิการและผู้มนุยการสมาคม
ป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยบอกว่า
เคยมีคำพิพากษาของสารปกครองสูงสุดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของคนให้อาหารสุนัข
เพราะว่าเคยมีคดีนะฮะที่ทาง สุนัขจรจัดทำร้ายคน
แล้วมันมีบทบัญญัติของทางกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสุนัข
นิยามคำว่าเจ้าของสุนัขหมายความถึงรวมถึงผู้ครอบครองสุนัข
หรือผู้ให้อาหารสุนัขเป็นประจำด้วย
แต่ว่าทางศาลได้พิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าเรื่องนี้
จะเป็นการผลักภาระดังกล่าวให้กับประชาชนไม่ได้
เพราะฉะนั้นการดูแลสุนัขจรจัดนั้นจะเป็นหน้าที่ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่
ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องดำเนินการในการจัดการ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาเลยบอกแบบนี้นะคะ
สำหรับจุดตรงนี้ที่ชอบมีคนเอาอาหารไปให้สุนัขจรจัดเหล่านี้
ทางเทศบาลทางในอำเภอทางคนในพื้นที่เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม
เข้าใจว่าอยากจะช่วย ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่า ครับ
ให้หาสถานที่ให้สุนัขจรจัดเหล่านี้
หรือเอาอาหารไปให้เป็นจุดที่ทางหน่วยงานเขาจัดให้
จะได้ไม่มาเอาอาหารมาไว้ตรงนี้สุนัขจรจัดมันก็มารวมตัวกันเยอะ
แล้วก็กลายเป็นปัญหา มารวมกันเป็นฝูงแล้วมีเจ้าถิ่นมีอะไรแบบนี้ ใช่

ที่เขาดูแลสุนัขเยอะวัดไหนหรือว่าเป็นบุคคลไหน
เอกชนหรือว่ามูลนิธิที่ไหนนะแล้วไปบริจาคที่นั่น
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยทางคุณพ่อของน้องบอกว่า
มันมีสุนัขจรจัดสองฝูงใช่ไหม
ฝูงในป่ากับฝูงที่อยู่ใกล้ฟาร์มหมู
แล้วอยู่ดีดีจังหวะนั้นเนี่ยมีสุนัขตัวเมียมานอนอยู่ตัวนึง อืม

ไอ้สองฝูงนี่มันก็มาหาสุนัขตัวเมียตัวนี้